สำหรับพี่เคลลี่ธนพัฒน์อยู่วงการนี้มานานแล้ว
ความหล่อความเป๊ะความปังเนี่ยก็นานอยู่เหมือนกันด้วย
อายุที่เพิ่มขึ้นเรื่อยแต่ดูหน้าเขาสิคะ

เคลลี่ธนพัฒน์เนี่ยตีบทท่านเจ้าขุนจอมเจ้าชู้แตกกระจุยค่ะ
จนได้รับฉายาว่าสามีแห่งชาติไป
แต่มีในวงเล็บด้วยนะจ๊ะว่าจุด
จุดจะจุดอะไรก็ต้องไปฟังด้วย
แถมยังเขาบอกว่าแขนเขียวกลับบ้านไปทุกวันเลย
แล้วก็มีคนร่วมโหวตให้ด้วยบอกว่าเป็นพระเอกอายุเยอะ

พระเอกใหม่เนี่ยชิดซ้ายชิดขวาไปได้เลยค่ะ

สามีแห่งชาติครับมากครับ

ตอนแรกพอคุยกับเจี๊ยบ
ผมก็เฮ้ยเจี๊ยบเต็มที่เลยไม่เป็นไร
ถีบเลยตบก็คือตบให้เต็มที่เลย

ช้ำช้ำถลอกเขียวเราก็ต้องดูแลตัวเอง
อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากเราอยู่ในวงการนี้แล้ว
วงการนี้มันก็ต้องขายนอกจากฝีมือนะครับ

ขอบคุณทุกขอบคุณทุกคะแนนเสียงจริงๆก็ ดีใจครับแอบเขินด้วย กำลังจะขึ้นเลขห้าแล้วนะแต่ยังหล่อตึง
ขนาดนี้สมควรแล้วที่ได้รับฉายาว่าแบบแก่แต่แซ่บ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม